เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงที่เราต้องติดตามกันแล้วนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะเป็นเรื่องที่ต้องตามต่อกรณีการแบ่งเขต
เลือกตั้งและมีการนับจำนวนของชาวต่างด้าวเข้ามาด้วยนะฮะ
เพื่อคำนวณจำนวนสอสอที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีนะฮะ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เขาบอกก็ส่งสารรัฐธรรมนุนตีความเลยดีไหม

ดังนั้นต้องติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้มีสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เมื่อวานเพิ่งสัมภาษณ์อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ซึ่งอาจารย์ก็เห็นตรงกันว่า เรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่ชัดเจนและยังคลุมเครือ
ใครไปร้อง สารรัฐธรรมนูญทีหลัง หลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย
แล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าที่ไปเอาตัวเลขคนต่างด้าวไม่มีสิทธิ์
ไปรวมในการแบ่งเขตอย่างนั้นเนี่ย ไม่ถูกต้อง มันจะยุ่งครับ
มันยุ่งถึงขั้นที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะได้นะครับ
ทำเป็นเล่นไปแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้น เมื่อวานนี้ตอนบ่าย กกต.ประชุมกัน
แล้วก็ตกลงกันว่าจะส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ว่าตกลง จะให้เป็นยังไงแน่ ก็เลยมีหัวข่าวว่ากกต.ส่งสารตีความแล้ว
ปมต่างด้าวแบ่งเขต ตอนนี้ ก็รอ ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ซึ่งไม่น่าจะใช้เวลานาน เพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นเองเนี่ย
เพราะถ้า กรกตยื่นเองขั้นตอนก็ไม่ยาก
ถ้าสารตีความว่าเอาต่างด้าวมารวมไม่ได้
ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง จำนวนของสสบางจังหวัด
บางจังหวัดที่มีคนต่างด้าวมาก
แล้วจะมีสอสอเพิ่มขึ้นมาเพราะมีคนต่างด้าวอยู่เป็นแสน
ถ้าสารวินิจฉัยว่าเอามารวมไม่ได้อ้าวจบ
ก็จะเปิดโอกาสให้สสบางจังหวัดได้มีโอกาสเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางจังหวัดไม่ต้องเพิ่ม
แต่บางจังหวัดได้เพิ่มได้ มันจะตรงข้อเท็จจริงมากขึ้น
การตัดสินใจกลับลำอย่างนี้ถือว่า ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวเสียหน้าครับ ไม่ต้องกลัวเสียหน้า
รองวิศนุก็บอกว่าดีแล้วจะได้รู้แล้วรู้รอดไป
นี่พูดภาษาชาวบ้าน รู้แล้วรู้รอดไป ว่าศาลวินิจฉัยยังไง
ฉะนั้นการที่ประธานกกตและกกตเห็นตรงกัน ที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ขอแสดงความนับถือว่า ไม่กลัวเสียหน้า อย่าไปกลัวเสียหน้า
เพราะถ้ากลัวเสียหน้าดีกว่าไปหน้าแหกเอาตอนหลัง
กลัวเสียหน้าเสียหน้าตอนนี้ดีกว่าไปเจอปัญหาทีหลัง
จำได้ไหมล่ะครับ กกตคณะหนึ่งในคราวที่แล้วโน้น
ติดคุก ติดคุกแค่ว่า ไปกลับคูหาเลือกตั้ง
หันหน้าเข้าหันหน้าออกเรื่องมันขี้ประติ๋ว
แต่ยังถึงขั้นติดคุกอันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่กว่าตั้งเยอะ
โอกาสติดคุกก็มี ฉะนั้นยื่นให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตีความถูกต้องที่สุดแล้ว ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ผม
ขีดเส้นใต้ต่อเนื่องมา ก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ที่มันหลอกลวง หลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีม้า
แล้วจากบัญชีม้าก็ส่งไปโน่นมานี่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
ล่าสุดเนี่ย พระราชกำหนดป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยี ที่ผมทวงถามว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่
ดูไปดูรายละเอียดดูข้อความเอ๊ะทำไมนานอ้าว
ล่าสุด เมื่อวานนี้ ผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกามาแล้วครับ
อ้าว ฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็ จะนำไปลงในราชกิจจานุเบกษา
พอลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีผลบังคับใช้
พอมีผลบังคับใช้ก็คาดหวังว่า
มันจะหยุดยั้งเรื่องการหลอกลวงให้โอนเงินในรูปแบบต่างๆเข้าไปสู่บัญชีม้า
เพราะว่าหลักๆของพระราชกำหนดฉบับนี้ที่จะใช้ก็คือเรื่องบัญชีม้า
ใครปิดใครเปิดบัญชีม้า หรือใครขายเบอร์โทร รีบไปปิดด่วน
รัฐจะเอาจริง ไม่งั้นจะเจอทั้งปรับทั้งจำคุก
นี่ หัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจวันนี้
ลองฟังที่รองโฆษกรัฐบาล คุณรัชดาธนาดิเรกอธิบายหน่อยสิครับ
เขาบอกว่าขอย้ำว่าผู้ใดที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า
ขอให้ปิดบัญชีและหยุดการกระทำดังกล่าว
เพราะรัฐบาลเอาจริงในการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เมื่อกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้จะมีโทษรุนแรง
โดยผู้ที่เปิดหรือยินยอมให้บุคคลใช้บัญชีเงินฝากหรือบัญชีม้าเนี่ย
ก็จะโอ้โทษจำคุกระหว่างโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ เอาใครเป็นผู้ธุระจัดหาโฆษณาการซื้อขาย
ให้เช่าให้ยืมบัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์
อันนี้ก็จะเจอความผิดทางอาญาจำคุก สองถึงห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท

ที่อ่านให้ฟังนี่เป็นภาษากฎหมาย แต่ภาษาชาวบ้านคือ
ใครเปิดบัญชีม้ารับจ้างเปิดบัญชีม้าเพื่อรองรับเงินที่หลอกลวงจากเหยื่อ
จะเจอโทษคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสน

ใครเป็นธุระจัดหาโฆษณาซื้อขายให้เช่าหรือให้ยืมบัญชีเงินฝาก

ทีนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เรื่องเวลาไปซื้อโทรศัพท์
ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ไปซื้อซิม
ก่อนหน้านี้ คนคนเดียวซื้อได้ตั้งไม่รู้กี่สิบกี่เป็นร้อยก็ยังได้
ต่อไปนี้บริษัทเครือข่ายมือถือ
จะจำหน่ายซิมให้ใครต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนยืนยันตัวตนได้

ค่ายมือถือทั้งหลาย ต้องรับรู้ไว้
กสทชที่ควบคุมค่ายมือถือต้องเข้ามามีบทบาทเรื่องนี้
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นการปราม
เป็นการหยุดยั้งบัญชีม้า
เป็นการหยุดยั้งไม่ให้หลอกลวง

นี่คือเนื้อหากฎหมายที่จะใช้กันเร็วๆนี้
แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยที่ว่ามาเนี่ย
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวกฎหมายอย่างเดียว
แต่มันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย
ประเทศไทยเราบ้านเราเนี่ย
เวลาทำอะไรแก้กฎหมายอะไรไม่ได้ก็ใช้วิธีการออกกฎหมายใหม่
หรือไม่ก็เอากฎหมายเก่ามาแก้ไขเพิ่มเติม

ผมว่าถ้าประกวดประเทศที่มีกฎหมายมากที่สุดในโลกเนี่ย

ถึงไม่ชนะก็อยู่อันดับต้น

แต่ พอกฎหมายออกมาแล้ว
มันมีผลเรื่องว่าเราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
วางโทษรุนแรงดูเดือดแต่หาคนติดคุกไม่ได้

เพราะเรามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
เรามีปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ของเราไม่เอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังก็มาก็ไม่ต่อเนื่องวูบวูบวาบวาบเป็นไฟไหม้ฟางอย่างที่ว่า
ฉะนั้นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังธนาคารแห่งประเทศไทยที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องสอดส่องว่า ถ้าพระราชกำหนดออกมาแล้วเนี่ย ธนาคาร ให้ความร่วมมือไหม
ค่ายมือถือทั้งหลายให้ความร่วมมือไหมกศธชที่มีอำนาจหน้าที่
จะทำให้ค่ายมือถือให้ความร่วมมือไหม ยังมีคนกล้าเปิดบัญชีม้าอยู่ไหม
ยังมีธนาคารที่ไม่กล้าปิดบัญชีม้าอยู่ไหม ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย
ถ้าการบังคับใช้กฎหมายเอาจริงเอาจัง ผมเชื่อว่า กระบวนการหลอกลวงให้โอนเงินเข้าบัญชีม้า
หมดเนื้อหมดตัวกันทุกวันจะลดลง คนที่เครียดฆ่าตัวตายเพราะถูกหลอก
ฆ่าตัวตายกันเป็นรายวันเนี่ย เมื่อเช้านี่ฟังคุณหมอชลน่าน
ศรีแก้วอภิปราย ว่าคนไทยเนี่ยเครียด แล้วในอาเซียนเนี่ย คนไทยมีสถิติ
ฆ่าตัวตายมากเป็นอันดับหนึ่ง มากเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน
มากเป็นอันดับสามสิบหกของโลก ทั้งเรื่องหนี้สินทั้งเรื่องถูกหลอกทั้งเรื่องสารพัดสารพัน
ฉะนั้นคอยดูว่าพรกฉบับนี้ออกมาแล้วจะเอาจริงกันไหมครับนี่คือคำถามสำหรับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ